เมื่อวานนี้สักประมาณ สิบเอ็ด โมงเกิดเหตุระทึกที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยรัชดาท่าพระซอย สิบสาม นะคะ
แม่ลูกอ่อนฮิ้วลูกวัยสองเดือนเท่านั้นแหละค่ะ
ลักษณะคือเหมือนปล่อยจะปล่อยลงมาตรงระเบียง
หลายคนเนี่ยไปยืนลุ้นแล้วก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้เธอเนี่ยใจเย็นลงนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคือพยายามที่จะลุ้นแล้วก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคลั่งคนนี้

คุณผู้ชมค่ะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ช่วยปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้
พอตำรวจไปถึงนะไปพบผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสามสิบสามปีมีอาการคลุ้มคลั่ง
พูดจาโวยวายตลอดเวลามือทั้งสองข้างเนี่ยอุ้มเด็กผู้หญิงเป็นเด็กทารกวัยสองเดือน
ยื่นออกมาที่นอกระเบียงคุณเห็นใช่ไหมคะ
ต้องเบลอภาพแบบนี้เพราะว่าหน้าหวัดเสียวมาก
ใช่โอ้ย เออเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้ทำทีท่าเหมือนว่าจะปล่อยเด็กลงมา
ปล่อยออกมาจากมือหลายครั้งมาก
บริเวณชั้นล่างเนี่ยมีประชาชนมุงดูกันเป็นจำนวนมากนะคะ

บอกให้ผู้หญิงคนดังกล่าวกลับเข้าไปในห้องพัก

เจ้าหน้าที่พร้อมอาสาสมัครใช้เวลาในการ
เกลี้ยกล่อมอยู่สักพักใหญ่ไม่เป็นผลค่ะ
หญิงคนดังกล่าวยังคงพูดจาวกไปวนมา

เจ้าหน้าที่ตัดสินใจค่ะขึ้นไปบนห้องพักที่เกิดเหตุ
แล้วไปชาร์จชาร์จตัวควบคุมตัวผู้หญิงคนดังกล่าว
สุดท้ายช่วยเหลือรอดปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกนะคะ
เราไปคุยกับสามีผู้หญิงคลั่งค่ะ
คุณสามีบอกว่าตนเองทำงานเป็นรอปภ.
กะมาเมื่อเช้าก็กลับมาพักผ่อนในห้อง
สักพักพอตื่นขึ้นมาเห็นลูกร้อง
ก็เอานมให้ลูกกินจากนั้นก็ลงไปซื้อข้าวมากิน
พอกลับมาอีกทีค่ะก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นสามีของคุณผู้หญิงคลั่งเนี่ยนะคะ
บอกว่าอยู่กินกันมาสี่ปีกับภรรยา
ภรรยาไม่เคยมีอาการเป็นแบบนี้นะ
ภรรยาทำงานเป็นฝ่ายธุรการที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อยู่ระหว่างลาพักคลอดบุตรที่ผ่านมา
อาจจะมีอาการเครียดบ้างคิดมากบ้าง
และมักจะพูดเรื่องเก่าซ้ำไปซ้ำมา

ว่าคนที่คลอดบุตรเขามีเรื่องของภาวะฮอร์โมนที่ไม่ปกติ
แล้วคลอดบุตรพอเลี้ยงลูกอ่อนต้องเลี้ยงเองไง
ไม่ค่อยได้หลับได้นอนอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง

แม่ลูกอ่อนนะครับมีข้อมูลนะครับ
ใช่ไหมน้องปุ้ยว่าเป็นโรคซึมเศร้า

เป็นโรคซึมเศร้าประกอบกับฮอร์โมนมันเปลี่ยนแปลงกระทันหัน
ครับ ค่ะ นะฮะ อะก็ต้องดูแลกันใกล้ชิดหน่อยนะค่ะใช่ครับ
เดี๋ยวฟังเสียงสามีเล่าหน่อยนะคะ
สำหรับคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะเล่าว่าบอกว่า

เห็นผู้หญิงคนดังกล่าวเดินลงมาข้างล่าง
แล้วก็ลักษณะคือด่ากลาดพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของ

จากนั้นผู้หญิงคนดังกล่าวก็เดินกลับเข้าไปในห้องพัก
แล้วเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะจู่
เห็นผู้หญิงคนนี้โผล่มาตรงบริเวณระเบียง

จากนั้นก็อุ้มลูกน้อยออกมาตรงระเบียง
แล้วทำท่าจะโยนลูกลงมา
ชาวบ้านก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะคะ
ชาวบ้านเล่าต่อบอกว่าที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้ก็ปกติดีนะ
คาดว่าอาการแบบนี้น่าจะเกิดจากอาการเครียดที่เลี้ยงลูก
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกผู้หญิงที่เพิ่งผ่านการคลอดบุตรมานะคะ
ส่วนหนึ่งมีอาการเรื่องของภาวะซึมเศร้านะ

ฮอร์โมนด้วยฮอร์โมนไปทำให้เขาคิดแบบนั้นนะฮะ

ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาทางคดีความกับผู้ใดนะคะ
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอาการของผู้ก่อเหตุก่อนว่า
เข้าข่ายเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือไม่อย่างไรค่ะ